รวมไปถึงกรณีที่บางคนไปเข้ารับการรักษาแล้ว
แต่ปรากฏว่าอยู่รักษาไม่ถึงสิบสี่วันแล้ว

พอกลับมาไม่ถึงบ้านเสียชีวิตก่อน
อย่างกรณีชายอายุหกสิบสองปีคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับข้อความเนี่ยบอกถึงเหตุการณ์ที่เขาเจอบอก
ตรงข้ามที่ทำงานเลยน่ากลัวขึ้นทุกวัน
ผู้ป่วยโควิดไปรักษาตัวแต่ยังไม่หายดี

ก็ล้มลงและเสียชีวิตเนี่ยนะผ้าคลุมอยู่ตรงโต๊ะไม้หินเนี่ยนะคะ
ยังไม่ทันได้เข้าบ้านเลยเสียชีวิตก่อนนะ ใช่จะถึงแล้วอีกแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องชายอายุ
ริพัฒน์แขวงบ้านบาดนะคะป่วยเป็นโควิดสิบเก้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยตัวกลับบ้าน
ทั้งที่ยังรักษาดูอาการไม่ถึงสิบสี่วัน
โดยการให้ผู้ป่วยนั่งรถแท็กซี่กลับมาคนเดียว
พอหลังจากลงจากแท็กซี่ได้ไม่นาน
เดินมาอีกสักแป๊บหนึ่งเข้าซอยได้ประมาณสิบเมตร
ก็เป็นลมล้มลงและเสียชีวิต
ทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกไม่เข้าใจ
ว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยน้องชายกลับมาคนเดียว
โดยที่ไม่มีรถพยาบาลมาส่งได้อย่างไร
แล้วครอบครัวเองนะคะก็มีหลานชายอายุสามสิบเก้าปีติดโควิดไปด้วย
ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็เป็นความข้องใจเป็นความกังวลใจของครอบครัวนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยได้ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม
โดยดูจากกล้องวงจรปิดจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเวลาสักตีห้าของวันที่เจ็ดพฤษภาคม
เห็นแท็กซี่นี้นะคะเปิดไฟสว่างจอด
แล้วก็มีผู้ป่วยผู้เสียชีวิตเดินลงจากรถ
แล้วก็ข้ามฝั่งมานะคะข้ามฝั่งมาเข้าซอยบ้าน
แต่คุณผู้ชมคะภาพลับจากกล้องวงจรปิดลับตานี้ไปนะคะ
ปรากฏว่าเขาเดินไปยังไม่ถึงบ้านก็เสียชีวิต
คือเป็นลมล้มสติหมดสติลงไปตรงนี้ก่อนเลย
ส่วนหลานสาวของผู้เสียชีวิตค่ะได้โพสต์ใบรับรองแพทย์
ระบุว่าผู้เสียชีวิตมารักษาตัวที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจหรือฮอสพิเทล
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเมษายนถึงเจ็ดพฤษภาคม
ได้รับการดูแลตามมาตรการแยกกักครบสิบสี่วัน
ตามมาตรฐานกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ในใบรับรองแพทย์ระบุเพียงเท่านั้นระบุข้อมูลตามนี้เลย
ถ้าหากรวมเวลากักตัวแล้วเนี่ยนับไปนับมาญาติบอกสิบวันเท่านั้นนะ
นี่ก็เป็นกรณีที่ยังต้องตรวจสอบต่อไปเหมือนกัน
ว่าตกลงแล้วหายป่วยจริงหรืออาการล้มหมดสติลงไปแล้วเสียชีวิต
เป็นเพราะโควิดไหมหรือเป็นเพราะอาการอื่นนะคะ
ยังมีกรณีของผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตอีก
ก็คือกรณีของนายสมชายม่วงวังอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ฉีดมาแล้วสองวันเกิดอาการแน่นหน้าอก
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
แพทย์เนี่ยระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะบอกว่าเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
ส่วนทางญาติเองเชื่อว่าเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพราะว่าตรวจสอบประวัติสุขภาพส่วนตัวแล้วเนี่ย
ไม่มีประวัติเป็นโรคหัวใจไม่มีโรคประจำตัว
ญาติก็จะยื่นหนังสือถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อให้ผ่าพิสูจน์ศพของนายสมชายอีกครั้ง
เพื่อความขายสงสัยในกรณีนี้
ซึ่งเมื่อค่ำวันที่ หก พฤษภาคม สสจ.ปทุมธานี
ก็ได้นำศพนายสมชายส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีผ่าชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตตามที่ญาติร้องขอนะคะ
แล้วก็นำศพกลับมาคืนญาติเมื่อช่วงเย็นวานนี้
หลังจากที่ผ่าชนสูตรอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าทางญาติบอกว่าต้องจัดพิธีชาปนกิจด้วยนะฮะ

ส่วนผลการชนะสูตรก็ต้องรอ สองถึงสาม วัน
ส่วนนายสถาพรซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
ถ้าผลออกมาว่าพ่อเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน
บอกเลยว่าอยากจะให้หน่วยงานออกมารับผิดชอบต่อครอบครัวด้วย
เพราะว่าก็มีผลกระทบต่อจิตใจความเชื่อมั่นและความรู้สึก
แล้วก็ทางครอบครัวจะมีการจัดชาปนกิจศพในวันนี้
ก็คือวันเสาร์ตามกำหนดการเดิมด้วย
เราดูคลัสเตอร์อื่นที่ค่อนข้างจะน่ากังวลกันหน่อย

เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์ใหม่

อยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟที่อำเภอหัวหินค่ะ
คือเขาไปตรวจพบปรากฏว่าแรงงานชาวเมียนมาเนี่ย
ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบสอง รายจากการตรวจกลุ่มเสี่ยงสูง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ต้องสั่งให้กักตัวกลุ่มเสี่ยงต่ำ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย

คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ถูกไหมวันที่เจ็ดพฤษภาค่ะ

สำหรับต้นต่อการระบาดของโรงงานสับปะรดกระป๋องเนี่ยนะคะ

เขาไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองหัวหิน

สถานบันเทิงที่หัวหินคนไปเที่ยวก็ติดเชื้อ
แล้วนี่แหละพอนายช่างไปเที่ยวกลับมา
ติดเชื้อคนในโรงงานซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมานั่นเอง
เพราะว่าอย่างคลัสเตอร์โรงงานสับปะรดกระป๋อง
เขาก็โยงไปถึงคลัสเตอร์ของสารบันเทิงที่หัวหินแหละฮะ

จะได้ตรวจสอบทางโรงงานได้ชัดเจนนะครับ
อีกคลัสเตอร์ใหม่นะฮะก็คือที่จันทบุรีนะครับ
เป็นคลัสเตอร์ที่เป็นพ่อค้าอัญมณีจากแอฟริกานะคะ
โดยจากการตรวจหาเชื้อสองวัน

พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบห้า ราย
วันที่เจ็ดพฤษภาคมพบเพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดราย
บวกลบคูณหารแล้วได้ทั้งหมดห้าสิบสองรายนะคะ
ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวแอฟริกันทั้งหมด
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เลยต้องปิดสถานที่เสี่ยงค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการเร่งคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มชาวแอฟริกันทั้งหมด
รวมทั้งคนที่มีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้ากลุ่มนี้
เป็นการป้องกันและหยุดการแพร่ระบาดด้วย
นี่คือพื้นที่จันทบุรีนะคะ